สถานที่อยู่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทย

ได้รับการยืนยันจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างประเทศ

อยู่ในอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช

จะเป็นจุดชมวิวของตำบลควนทอง
ภายในถ้ำเป็นโถงใหญ่บ้างเล็กบ้าง
ตรงกลางโถงมีหินงอกหินย้อยเรียงราย
อันสูงเกือบจะหลดเพดานถ้ำเลยทีเดียวนะครับ
บริเวณพื้นถ้ำผนังถ้ำแล้วก็เพดานถ้ำประดับประดาไปด้วย

ยิ่งเมื่อต้องแสงไฟจะดูระยิบระยับ
จึงนำให้ถ้ำแห่งนี้มีชื่อว่า

อีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่น่าสนใจก็คือ

ซึ่งเกิดจากหินปูนที่ละลายมากับน้ำแล้วน้ำเนี่ยนะครับ

อาจจะต้องเฝ้าระวังหน่อยเพราะว่ามีหลายจุดหลายพื้นที่เลยทีเดียวที่ต้องระวังแต่ถ้าหากใครไปบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชครับมาดูสภาพอากาศกันนะครับ
ตอนนี้ถึงแม้ว่าฝนจะลดลงแล้วแต่ก็จะมีอยู่บ้างช่วงเวลาที่อาจจะมีฝนตกอยู่บ้าง
โอกาสการเกิดฝนค่อนข้างน้อยในพื้นที่
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ฟ้าเริ่มเปิดมีแสงแดดปรากฏอยู่บ้างแล้ว
แต่ว่าตั้งแต่ต้นสัปดาห์คาดการณ์ว่ากลุ่มก้อนเมฆจะเริ่มเยอะขึ้น
อุณหภูมินั้นสูงสุดที่ประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสตลอดทั้งสัปดาห์
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียตนะครับ
นี่คือในบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชแต่ว่าพื้นที่อื่นตอนนี้
ก่อนหน้านี้เองมีฝนตกลงมาตกสะสมค่อนข้างเยอะ
ทำให้มีหลายจุดหลายพื้นที่กลายเป็นพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังหน่อย
เพราะว่าอาจจะต้องเจอกับภัยพิบัตรอื่นตามมาปรากฏดังหน้าจอต่อไปนี้นะครับ
จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายตากลำพูนเลยหนองคายบึงกาฬแล้วก็หนองบัวลำพู
นอกจากนี้ในบริเวณจังหวัดอุดรธานีชัยภูมินครราชสีมาตราดระนองพังงา
พื้นที่เหล่านี้เองใครจะไปต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันด้วย
เพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกชุกในพื้นที่
โดยปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดฝนตกในบริเวณดังกล่าว
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนก็คือการก่อตัวของบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าหย่อมฝน
ก่อตัวบริเวณดังกล่าวมาสองวันติดแล้วนะครับ
วันนี้อ่อนกำลังลงเล็กน้อยแต่ก็ยังคงเป็นปัจจัยสำคัญ
เหนียวนำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีการก่อตัวของกลุ่มเมฆและกลุ่มเมฆฝนปกคลุมบริเวณพื้นที่ดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง
จึงสามารถที่จะทำให้ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนภาคกลางตอนบน
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนั้นยังมีโอกาสเกิดฝนนะครับ
อกจากนี้เองบริเวณตามแนวปะทะต่างของมรสุมฤดูฝนไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคตะวันออก
ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราดรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
นั่นก็คือในบริเวณตอนกลางของภาคโดยเฉพาะฝั่งอันดามันระนองพังงาภูเก็ต
อาจจะต้องระวังกันหน่อยเพราะว่ามีฝนตกอยู่
หลังจากนี้เป็นต้นไปคาดการณ์ว่าฝนจะลดลงนะครับ
เพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าแนวฝนที่ตอนนี้พาดผ่านบริเวณทางตอนบน
ก็คือในพื้นที่ภาคเหนือนั้นจะเลื่อนไปอยู่บริเวณทางตอนล่างของประเทศจีนนะครับ

หลังจากนี้ก็จะอ่อนกำลังลง
ทำให้สถานการณ์คลื่นในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันนั้นอ่อนกำลังลงด้วยนะครับ
ยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นระยะ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามัน
ทีนี้เรามาดูภาพรวมการคาดการณ์

นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนนะครับ
สีน้ำเงินคือบริเวณที่มีฝนตกเบา

ส่วนใหญ่นั้นจะยังคงเน้นตกในบริเวณพื้นที่ทางตอนบน

ในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบน

กลางตอนบนรวมไปถึงอีสานตอนบน
ส่วนพื้นที่ภาคใต้นั้นก็จะตกเป็นแนวยาวนะครับส่วนใหญ่นั้นจะเน้นตกในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันตกแบบมาไว
ใหญ่นั้นจะปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือซะส่วนใหญ่
นอกจากนี้ในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกตามแนวชายฝั่ง
ก็มีโอกาสที่จะมีฝนตกอย่างต่อเนื่องในระยะนี้
ใครจะไปท้องทะเลฝั่งตะวันออกยังคงต้องระวังเรื่องของฝนนะครับ
ในขณะที่สถานการณ์คลื่น
อยากให้คุณผู้ชมสังเกตบริเวณที่มีลักษณะเป็นสีเขียวนะครับ
บริเวณดังกล่าวคือคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
สังเกตว่าหลังจากนี้คลื่นสีเขียวจะค่อยถอยออกจากชายฝั่งทั้งสองฝั่ง
ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งอันดามันรวมไปถึงอ่าวไทยดังนั้น
สถานการณ์คลื่นสงบลงสามารถให้จะทำกิจกรรมบน ท้องทะเลนะครับ

แต่ก็อย่างที่บอกแล้วครับต้องระวังบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่น

อยู่ที่ประมาณสามสิบหกองศาเซลเซียต
โดยเฉพาะบริเวณฝั่งอันดามันอาจจะร้อนหน่อยนะครับ
ในขณะที่ตอนบนครับฝนที่ตกลงมาตลอดทั้งสัปดาห์
มาจนถึงวันนี้รวมไปถึงสุดสัปดาห์
ทำให้อุณหภูมิหลายจุดลดลงนะครับ
ในบริเวณตอนกลางของประเทศไทยนั้นคาดการณ์ว่า
สูงสุดอยู่เพียงแค่ประมาณสามสิบต้นเท่านั้น
อยู่ประมาณ สามสิบสี่ สามสิบห้า องศาเซลเซียต
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือจะสังเกตว่ามีลักษณะเป็นสีเหลืองปรากฏอยู่

มีเมฆอึมครึมปกคลุมตลอดทั้งวัน

ทำให้อุณหภูมินั้นไม่เกิน สามสิบ องศาเซลเซียต
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ
จากการตรวจสอบในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ยังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่องเป็นระยะนะครับ
แต่สถานการณ์ฝนที่ตกลงมานั้นจะไม่ตกหนักตกชุกตกนาน

ช่วงหัวค่ำมีโอกาสตกมากที่สุดนะครับ

หลังจากนี้ก็คาดการณ์ว่าจากฝนที่ตกลงมา
ก็จะทำให้อุณหภูมิเย็นสบายขึ้น
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศ

ที่สำคัญอย่าลืมตรวจสอบสภาพอากาศด้วย
โดยคุณผู้ชมสามารถที่จะตรวจสอบสภาพอากาศ

เพิ่มเติมผ่านทางแอปพลิเคชันใหม่ไทยรัฐ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป